หน้าเรื่องของโครงการคอนโดมิเนียมหรูแอสตันอโศกกันหน่อย
หลายคนก็ยังสงสัยว่าสรุปต้องทุบหรือเปล่า
ในเมื่อสารปกครองสูงสุดเขามีคำพิพากษาออกมาแบบนั้น
เรื่องของการยกเลิกใบอนุญาตการก่อสร้าง
ชาวบ้านก็เอ๊ต้องย้ายออกไหมแล้วทุบ
แล้วจะไปอยู่ยังไงใครจะออกค่าทงค่าทุบอะไร
ล่าสุดนะครับทางด้านของผู้บริหารบริษัทอนันดาครับ
ก็มีการทำหนังสือถึงตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย
ก็แจ้งรายละเอียดเรื่องของคำพิพากษาของสารปกครองสูงสุด
ในการสั่งเพิกถอนใบอนุญาตการก่อสร้างโครงการแอสตันอโศก
พร้อมแจ้งเพิ่มเติมกับเรื่องของผลแห่งคำพิพากษาแล้วก็แนวทางแก้ไขดังต่อไปนี้ครับ
ซึ่งเป็นบริษัทลูกของอนันดาที่ทำโครงการนี้
จึงต้องเร่งรวบรวมความเสียหายที่เกิดขึ้นและแนวทาง
เพื่อไปเจรจากับภาครัฐที่เกี่ยวข้องอย่างเร่งด่วน
ส่วนมูลค่าความเสียหายในเบื้องต้นเนี่ยอยู่ระหว่างการประเมินอยู่นะครับ
สุดท้ายแล้วเขาบอกว่าไม่จำเป็นต้องทำการบรื้อถอนอาคาร
โดยจะพิจารณาแนวทางการแก้ไขปัญหาที่เหมาะสม
แล้วก็จะมีการไปพบกับผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
และผู้ว่ารฟมภายในสิบสี่วันนับตั้งแต่วันที่ศาลมีคำพิพากษา
เพื่อเจรจาแนวทางการแก้ไขร่วมกันต่อไป
ส่วนข้อสามก็อยู่ระหว่างการหามรือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็อนุญาตเพื่อให้ทางโครงการแก้ไขความเสียหายแก่ผู้ซื้อ
แล้วก็ตัวเองหมายถึงบริษัทตัวเองด้วยความสุจริตแล้วก็เป็นไปตามข้อกฎหมาย
อันนี้เป็นเอกสารที่ผู้บริหารของอนันดาชี้แจงไปยังตลาดหลักทรัพย์
ทีนี้ล่าสุดมันมีข้อมูลจากทางด้านของกรุงเทพมหานคร
เขาก็บอกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยกรทมมีแนวทางให้
แอสตันอโศกคือคุณไม่ต้องทุบแต่คุณไปดำเนินการในการขอใบอนุญาตการก่อสร้างใหม่ให้มันถูกต้องตามกฎหมายซะ
จะไปหาทงหาที่ให้มันมีทางออกถูกต้องตามกฎหมายความกว้างสักสิบสองเมตร
แล้วก็ติดถนนใหญ่เพื่อให้มันถูก ต้องตาม กฎหมาย ที่ ให้มีทางเข้า ออกของ รถ ฉุกเฉินรถ กู้ภัยรถดับเพลิงอะไรก็ว่ากันไปในนี้ถูกรายล้อมด้วย สถานที่สำคัญอาทิ เช่น นะคะ ห้างสรรพสินค้าเทอร์มินอลทเวนตี้วัน
มันก็ยังมีพื้นที่อื่นให้ทางด้านของโครงการเนี่ยสามารถที่จะไปดำเนินการแล้วก็ขอใบอนุญาตการก่อสร้างขึ้นมาใหม่นะครับ
แต่ว่าในส่วนของตึกแถวที่อยู่ซอยสุขุมวิทสิบเก้าเนี่ยที่เรานำเสนอข่าวก่อนหน้านี้ถ้าจะไปเวรคืนตรงนั้นน่ะล่าสุดนักข่าวก็ลงพื้นที่ไป
เจ้าของตึกเองเขาบอกว่าเขาก็ไม่มีความประสงค์จะขาย นะเพราะว่าที่ ผ่านมาเนี่ยเขาบอกเขา อยู่ตอนก่อสร้างเองนั่นสิ ค่ะ อืม
เจ้าของโครงการก็ไม่เคยมาตรวจสอบมาดงมาดูอะไรเรื่องของสิ่งที่มันตกมาจากโครงการอะไรแบบนี้เขาบอกว่าเขาก็ไม่ได้อยากขาย
แล้วถ้าขายเนี่ยมูลค่าการประเมินมันสูงถ้าจะซื้อตึกแถวสองเส้นนั้นตรงซอยสิบเก้าเนี่ยมูลค่ามันเนี่ยประมาณ สี่พัน ล้านบาท
แล้วมันใกล้เคียงกับโครงการนี้มันคือ หกพัน กว่าล้านบาทก็คงจะไม่คุ้มนะถ้าเกิดจะไปซื้อตึกแถวสองแถวเนี้ยก็คงจะไม่คุ้มในการจะทำทางออก
เขาบอกว่าถ้าจะไปซื้อเนี่ยอันนี้ชาวบ้านเสนอว่ามันมีที่ของหลังห้างตรง Terminal Twenty One เนี่ย ก็คงจะไปเจรจาได้หรือไม่อย่างไร ค่ะ
อันนี้เป็นแนวทางที่ชาวบ้านบอกก็เดี๋ยวคงต้องรอทางด้านของผู้บริหารของอนันดาว่าเขาจะมีแนวทางอย่างไร
แล้วก็จะไปขออนุญาตการก่อสร้างเพื่อเปลี่ยนแบบให้ถูกต้องตามกฎหมายได้อย่างไร
แต่สรุปคือไม่ต้องทุบแต่สามารถแก้ไขแบบการก่อสร้างแล้วก็ขอใบอนุญาตใหม่ได้กับทางกรุงเทพมหานคร
ต้องมาในทางนี้ดูแต่ว่าก็ยังต้องใช้ความพยายามอย่างมาก
เพราะว่ามันก็มีหลายปัจจัยเพราะว่าเจ้าของที่ตรงนั้นเนี่ยจะยินยอมพร้อมใจเพราะมันไม่ใช่แค่เจ้าของเดียวด้วย
ใช่มันต้องไปหาซื้อที่เพียงพอในการจะเปิดพื้นที่ให้ได้สักสิบสองเมตรในการทำทางออกไป ค่ะ